ที่มีความพร้อมในการเปิดทั้งต้อนรับ

รวมถึงเราไปสำรวจเรื่องของราคาผัก
โอ้โหราคาผักปีนี้สูงขึ้น

บรรยากาศภายในตลาดสดแม่กิมเฮง
เขตเทศบาลนครนครราชศรีมา

หรือว่าประเพณีถือศีลกินผักประจำปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งจะเริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ เก้า ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด
ของพ่อค้าแม่ค้าผักสดบอกว่า ราคาผักตอนนี้ปรับสูงขึ้น คือเฉลี่ย สิบถึงสิบห้า บาทครับอย่างเช่นคะน้าโดยเฉพาะคะน้าเขียวๆต้นใหญ่ๆแบบนี้จากเดิมเนี่ยครับ

กาดขาวนะครับจากเดิมกิโลกรัมละสี่สิบบาท

ขึ้นช่ายนะฮะเดิมกิโลกรัมละหกสิบเอ็ดบาท

แล้วก็เห็ดฟางแห้งเดิมกิโลกรัมละแปดสิบบาท
ก็เพิ่มเป็นกิโลกรัมละ๑๐๐บาท

แปดสิบ ปรับเป็น เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท
ส่วนเครื่องปรุงรสก็ปรับราคาขึ้น
อย่างละประมาณสัก ห้าถึงสิบ บาทนะครับ

สารเจ้าต่างก็เริ่มจัดเตรียมสถานที่

อย่างที่สารเจ้ามูลิธิอาชัยสิงเอีย

จัดงานประเพณีถือศีลกินผัก
ติดต่อกันเป็นปีที่สิบเจ็ดแล้วนะครับ

ขณะนี้ได้จัดเตรียมทุกอย่างไว้พร้อม
ทั้งบริเวณจัดพิธียกเสาโกเต็ง

แล้วก็เรื่องของการจัดโรงทานนะครับ

เช่นเดียวกับที่มูลนิธิมุฒิตาจิตธรรมสถานนะครับ

เจ้าหน้าที่ช่วยกันตกแต่งสถานที่

ยังเปิดให้ประชาชนเข้าร่วมศักระเจ้าแม่กวนอิม
ที่แกะสลักมาจากหินกานิดขาว

หากรวมฐานดอกบัวอีกสามเมตร

ซึ่งนับว่าสูงที่สุดในประเทศไทย

ในการปรุงอาหารเจอย่างคึกคัก

มูลนิธิมุฒิตาจิตธรรมสถาน

ใส่ปินโต สามพัน คนต่อวัน
รวมทั้งผู้ที่มาร่วมเดินทูบ

ซึ่งจัดงานประเพณีถือศิลป์กินเจ
ต่อเนื่องมายาวนาน สี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับ
แล้วก็จะมีประชาชนมาไหว้ขอพร

ทยอยเดินทางล้างท้องกันแล้วนะ

แล้วก็มารับประทานอาหารเจกันนะครับ

ปรุงอาหารเจไว้ให้บริการฟรี
วันละสามมื้อเลยฮะตลอดช่วงเทศกาลกินเจสิบวันสิบคืน

กลับไปรับประทานที่บ้านได้เฉพาะของมื้อเย็นนะ
ซึ่งปีนี้ทางโรงเจได้รณรงค์ให้งดใช้ถุงพลาสติก
หันมาใช้ปิ่นโตใส่อาหารแทนดีจังเลยนะครับ
เพื่อร่วมลดขยะแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ